มาตามกันต่อกับข่าวการเสียชีวิตนะคะของเสียแหบคุณอาวิทยาค่ะ

ว่าคุณอาเสียชีวิตด้วยอาการสมองตาย

ก็ครอบครัวค่ะนะคะก็ได้ไปนำร่างของคุณอาเนี่ยค่ะ
โดยมีคุณเป้นะคะสุภวิทย์ลูกชายค่ะ
เดินทางไปรับศพนะคะคุณอาวิทยาที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ

ว่าเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวถึงสาเหตุการตายของคุณพ่อพรุ่งนี้ค่ะ
โดยครอบครัวนะคะก็จะนำร่างคุณอาวิทยา
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชวรินนะคะ

ซึ่งก็จะมีพิธีรดน้ำศพตอนบ่ายสามโมงค่ะ
แล้วก็สวดอภิษฐรรมในเวลาหนึ่งทุ่มโดยประมาณนั่นเองค่ะ

เราได้พูดคุยด้วยวีดีโอคอลสอบถามคือ

คือเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

แต่พอหลังจากนั้นก็ทราบข่าวจากลูกชายคุณอาเนี่ยแหละค่ะ ว่าคุณอาต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดด่วนค่ะเมื่อวันที่สี่เมษายนนะคะกระทั่งมาเสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะช็อก มากคือ ร้องไห้เลยอะค่ะโดยคุณอาวิทยาคนนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นคนปั้นโน้ตเป็ดแล้วก็สีหนุ่มเชิญยิ้มนะคะให้ค่ะ ค่ะ อืม
มีคณะนี้เกิดขึ้นมาค่ะจวบจนจากวันนั้นนะคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ จนถึงวันนี้ สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
คำสุดท้ายที่พูดกันวันนั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
เป็ดมึงคือครอบครัวกูนะพูดแบบนี้เลย

พอดีทางทางเขาเขายังไม่อยากให้เปิดเผยอะไรมาก
เขาไม่มั่นใจว่าพี่วิทย์เสียชีวิตด้วยเพราะเหตุไร
ใช่ไหมทำไมมันเร็วไปขนาดนั้น
ที่หกมีนาเขากินข้าวเขาเล่นก๊อฟไปนอนโบนันซ่าบ้านเขาอะ
เขาจัดที่นงที่นอนให้อย่างดีบอกมึงนี่คนในครอบครัวกู

เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มันเกิดตลกคณะหนึ่งนะ
ซึ่งมีโน้ตเป็ดสีหนุ่ม
พวกมึงไม่ใช่เชิญยิ้มธรรมดา
กูจะตั้งมึงให้เป็นเชิญยิ้มยุคอวกาศ
ความยิ่งใหญ่ที่ที่แกมีกับเราเนี่ยบอกว่าน้ำตาถึงเอ่อ
อาวิทยาเสียแหบเนี่ยบอกว่าโอ้โหอันนี้เลยอะต้องเป็นยุคอวกาศเลยอะค่ะคือปั้นมา
กับมือคุณผู้ชมนะคะแล้วก็เราก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอาด้วยนะคะ
คือปั้นมาแบบล้ำสุดในยุคนั้นนะว่า
งั้นเถอะคุณผู้ชมนะมุกอะไรก็ทันสมัยกว่าใครเพื่อนนะคะ
แล้วก็โด่งดังมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ